รับปีใหม่เลยนะครับนั่นก็คือกรณีที่
รถตู้ชนประสานงาจังๆกับรถกระบะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า คนทั้งในฝั่งของรถตู้เอง

ณขณะนี้หลายคนก็กังวลว่าจะเดินทาง
ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ก็ดีหรือว่ารถอื่นก็ดี
จะเกิดอุบัติเหตุจะเสี่ยงแบบนี้หรือเปล่า
หลายฝ่ายก็ตระหนักแล้วก็ตระหนกกับเรื่องนี้เหมือนกันพอสมควรเนี่ยนะครับ
ณวันนี้ ยี่สิบห้า ชีวิตที่ต้องสังเวยไปบนท้องถนนนั้น
อยู่ระหว่างการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
และญาติทยอยติดต่อเพื่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ในขณะที่แม่ของน้องกันซึ่งเป็นว่าที่คุณหมอในอนาคตเนี่ย
เปิดเผยทั้งน้ำตาครับว่ายังทำใจกับเหตุการณ์นี้ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะไปดูความคืบหน้าในโลกโซเชียลกันด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวนำร่างไร้วิญญาณของ
นายพรมพฤษกศิริวรานนท์หรือว่าน้องกันนะครับ
นิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
น้องกันเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุรถตู้โดยสาร
ชนกับรถกระบะที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ
จนทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วและมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบห้า คน
ณวันนี้ครอบครัวเดินทางมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
เพื่อให้อาจารย์และเพื่อนของน้องกันนะครับ
ได้ร่วมทำพิธีรดน้ำศพ
ก่อนจะเคลื่อนร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าครองกุ้ง จังหวัดจันทบุรี
และจะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในวันพรุ่งนี้หกโมงเช้านะครับ
นางศาสินันสิทธิบุตรครับซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องกัน
ก็เปิดเผยทั้งน้ำตาในวันนี้บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ

น้องกันเป็นลูกชายเพียงคนเดียวที่อยู่ด้วยกันมาตลอด
วันที่เกิดเหตุคุณแม่เล่าว่า
วันนั้นน้องกันบอกว่าเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพครับคุณแม่
คุณแม่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งกลับอยากให้น้องกันอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ก่อน
แต่ว่าน้องกันให้เหตุผลว่าต้องรีบกลับมาอ่านหนังสือ

คุณแม่ก็เลยไปส่งน้องกันที่คิวรถตู้จังหวัดจันทบุรี
พร้อมทั้งขอกอดแล้วก็หอมแก้มน้องกันด้วย
คุณแม่บอกว่าไม่คิดว่านั่นคืออ้อมกอดครั้งสุดท้าย
ในฐานะแม่ลูกที่จะได้กอดได้หอมกันให้ชื่นใจครับ
ฟังเสียงของคุณแม่น้องกันอีกครั้งครับ
เราก็บอกมามากอดกันหน่อยมาหอมกันหน่อย
แม่ก็กอดเขาหอมหัวเขาหอมหน้าเขาอย่างนี้ค่ะเขาก็
แม่ก็บอกว่าหอมแม่หอมแม่หน่อยหอมแม่หน่อย
เขาก็หอมซ้ายหอมฝาคือเราจะทำกันทุกครั้งนะคะ
ทำกันตลอดก่อนขึ้นรถก็ห่อ
เขาก็ bye bye แม่ bye bye bye bye bye bye อย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือน
มันเหมือนแม่ฝันไปอะค่ะมันเหมือน มันไม่อยากให้เป็นเรื่องจริง
ไม่อยากตื่นมารับรู้ไม่อยากแบบ
แต่วินาทีมันมันนานเหลือเกิน

และขณะที่ตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับญาติญาติของผู้เสียชีวิต
ก็ทยอยเดินทางมาทำเรื่องตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
และติดต่อขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลครับ
ในวันนี้สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ได้ตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลแล้วนะครับ
เบื้องต้นยืนยันว่าบุคคล เจ็ด คนเนี่ยสามารถจะพิสูจน์ได้ชัดเจน
ส่วนศพที่ยังไม่สามารถยืนยันได้
ที่เก็บตัวอย่างจากญาติญาติมาตรวจเปรียบเทียบ
คาดว่าจะทราบผลอย่างเร็วที่สุดก็คือวันพรุ่งนี้
ในขณะที่พลตำรวจตรีพรชัยสุธีรคุณครับ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
ญาติสามารถจะติดต่อขอรับศพที่สถาบันได้ตลอดเวลา
เพราะได้เก็บข้อมูลรายละเอียดต่างของศพ
เพื่อจะนำไปวิเคราะห์สาเหตุของการเสียชีวิต
ว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือไฟคลอก
ซึ่งแม้ว่าสภาพศพจะไม่เกรียม
ก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการพิสูจน์นะครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าเบื้องต้นเกี่ยวกับครอบครัวในวันนี้นะครับ

มีการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คุณผู้ชมที่คิวรถตู้เนี่ยค่ะ

คิวรถตู้กรุงเทพจันทบุรีอยู่ห้างโรบินสัน
เขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดให้ดู
เป็นภาพที่กำลังจะมีผู้โดยสารขึ้นรถนะคะ
ก็ให้ทางญาติให้ทางเจ้าหน้าที่ขนส่งจันทบุรี

ก็เป็นที่มาในการดูข้อมูลรูปภัณฑ์ของผู้โดยสารรถตู้คันที่เกิดเหตุ
จากการดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้
เห็นคนขับนะคะคุณผู้ชมนายสุมนเอี่ยมสมบัติอายุหกสิบสี่ปี
จากการตรวจสอบดูเนี่ยสภาพก็ดูปกติ
ไม่ได้มีท่าทางอ่อนแรงไม่ได้ดูอ่อนเพลียอะไร
ก็ดูไปเรื่อยค่ะจนผู้โดยสารขึ้นรถตู้จนครบ

นางวิมลหมดภัยอายุหกสิบหกปี
แม่ของนางสาวหาทัยทิพย์หมดภัยอายุยี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้โดยสารรถตู้คันนี้
ก็เดินทางไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
พอคุณแม่เห็นภาพเนี่ยคุณแม่บอกรับไม่ได้จริง
คุณแม่มีลูกสาวเพียงคนเดียว
ลองฟังเสียงคุณแม่วิมลค่ะ
นี่ก็จะฝากไว้กับลูกใช่ไหม เออถ้าไม่มีลูกก็จะอยู่เพื่อใครอะถ้ามีลูกคนเดียวเราก็แก่กันสองคนตายายแล้วนะ เออก็จะทำกินกันยังไงเราไม่นึกเลยจะมาเสียลูกสาวเนี่ย ธรรมดาป้าก็จะมาส่งเขาแต่พอดีพอมันแดดร้อนเนาะ
เขามาส่ง ก็บอกว่าหนูเขาบอกว่ามาหวัดดีแม่ก็เลยบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
จะพูด ก็พาไปทำบุญวัดไผ่ล้อมตักบาตรปีใหม่ แล้วก็บริจาคโลง ก็จะฝากว่าคนขับรถอะให้หาคนขับรถที่รู้จักรับผิดชอบและอย่าให้เขาเหนื่อยมากพักผ่อนเยอะๆหน่อยไม่ใช่ว่าควบกันตลอดอย่างนี้ใช่ไหมควบกันตลอดนี้เขาไม่มีเวลาพักผ่อนเราก็ต้องดูแลด้วย เพราะว่าชีวิตของลูกๆหลานๆเราเมืองจันทร์เนี่ยต้องฝากไว้กับเขาคนเดียว ให้เขา ให้เขาระวังมากที่สุด ซึ่งที่สถานีตำรวจภูธร
บ้านบึงจังหวัดชลบุรีมีญาติผู้เสียชีวิตเดินทางไปติดต่อขอเอกสารออกใบมรณบัตรเพื่อไปรับศพที่สถาบันนิติเวชนะคะ
นายสุริยาเอี่ยมสมบัติอายุ สี่สิบสอง ปี
ลูกชายของนายสุมนคนขับรถตู้โดยสาร
ก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต
และเสียใจกับทุกคนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พันธุ์ตำรวจโทวิโรธแจ่มจำรัฐพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกว่า
ล่าสุดได้ส่งศพทั้ง ยี่สิบห้า ศพไปผ่าชนะสูตร
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ซึ่งตำรวจก็ช่วยกันเร่งทำหนังสือรับศพ
เพื่อออกใบมรณบัตรให้ญาติไปติดต่อขอรับศพ
เพราะว่าที่ว่าการอำเภอบ้านบึงยังไม่เปิดทำการ

จากนั้นก็จะนัดทางพระราชบัญญัติประกัน
ทางญาติผู้เสียชีวิตมาพูดคุยกันเรื่องของค่าสินไหม
ซึ่งทางด้านคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องทำสำนวน
สั่งไม่ฟ้องเพราะว่าคนขับรถทั้งสองคันเสียชีวิต
ส่วนเจ้าของคิวหรือเจ้าของรถตู้โดยสาร

เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบกันอีกครั้งในเรื่องของข้อกำหนด

แต่จากการตรวจสอบพบว่าทั้งสามถังไม่ระเบิดไม่ฉีกขาดด้วยนะคะ
แต่อาจจะเกิดจากการปะทะกันอย่างแรงจนเกิดประกายไฟ
และทำให้ถังแก๊สทั้งสามถังรั่วออกมา

เดี๋ยวจะต้องมีการให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
กันที่น้องกันกันก่อนเลยนะคะ
คนรู้จักต่างพากันแสดงความเสียใจผ่านตัวอักษรทางหน้าเฟซบุ๊กของกันด้วยความอาลัย
หลายคนบอกว่าขอให้เขาไปสู่สุขติและทุกคนต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บางคนถึงกับเอ่ยปากว่าเสียดายบุคลากรทางการแพทย์อย่างกันที่ต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้
ส่วนการจากไปของนายประกาศิษย์รัตนตันหยงเจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬามหาบัณฑิตสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาที่ก็เสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงเดียวกันกับน้องกันนะคะ
ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะก็ได้โพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจจุฬาลงกรณ์ยูนิเวอร์ซิตี้แสดงความอาลัยให้ทั้งนายประกาศิตและก็นายพรหมพจน์ระบุว่านับเป็นการสูญเสียนิสิตและบุคลากรจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญทางด้านการแพทย์ของประเทศชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนายพรหมพจน์และนาย
ประกาศิษย์มาณที่นี้ด้วย ไปดูเหยื่อมรณะอีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับการจากไปของนักกีฬาบาสเกตบอลบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังอย่างคิวกันตินันไทยตรงที่เสียชีวิตลงพร้อมกันก็สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับผองเพื่อนเช่นเดียวกันนะคะ เฟซบุ๊ก วี อาร์ Sport ก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจ
นอกจากนี้นะคะในโลกออนไลน์ก็ยังพบว่าแฟนสาวของนายกันตินันก็ได้โพสต์ไว้อาลัยหลังจากที่สูญเสียคนรัก
เล่าถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันระบุถึงนิสัยใจคอส่วนตัวในเรื่องของการเป็นคนรักครอบครัวแล้วก็เป็นคนที่เสียสละค่ะ